ไปต่อกันที่คนนี้บ้างค่ะพี่เอพระสิน
ไปเช็คดูซิอัปเดตสักหน่อยเรื่องความรักนะ
เพราะว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า

ตกเป็นข่าวรักเลิกค่ะกับน้องเอิงเอยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ไทยรัฐว่าที่ผ่านมาคือการสร้างข่าว
ปล่อยข่าวหลุดให้รายการที่ทำเป็นกระแส
แล้วก็ตอนนี้โสดสนิทหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์

กับแตงกวาอดีตภรรยาค่ะ
อันนี้น้องเอิงเอยนะอันนี้อดีตภรรยาคนนี้นะคะ
และที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทิ้งลูกน้องเลโก้เลยค่ะ
ไอ้ภาพหลุดอะไรอย่างนี้มันเป็นเกมมันเป็นเกมโง่ของของทีมเรา
เพราะว่าทำรายการด้วยกันนะครับชื่อเสือสิงกระทิงแรด
แล้วน้องเขาเป็นจริงคือเขาเป็นในทุนนะนะ
แต่เขายังไม่เป็นที่รู้จักมีกระแสมีอะไร

เฮ้ยพี่พี่สามารถพูดความจริงได้ไหม

แต่แตงกวาก็อยากให้ผมเนี่ยมีคนที่ดูแล
คนก็อินบล็อกมาบอกเฮ้ยกลับไปหาลูกบ้างนะ

ถึงจะมีเรื่องราวความรักไม่ลงตัวนะคะ

สมอๆนะคะก็ไม่ได้ตัดขาดอะไรขนาดนั้น ข่าวนี้น่าจะ confirm ว่าเชื่อได้เนาะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีปล่อยพงปล่อยภาพแหมหน้าตีจริงๆ เลยนะคะเดี๋ยวต่อไปก็บอกว่าโสดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม ค่ะ เออ
ก็ไม่มีใครเชื่อนะไม่เอานะแบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะ